อีกเหตุการณ์ครับผมพาไปดูกรณีของกระบะหลับในฮะ
กระบะหลับในไปชนท้ายกระบะอีกคันแล้วตกคลอง

อันนี้ก็ต้องแข่งกับเวลาครับในการช่วยเหลือคนเจ็บ
เพราะว่ามีคนติดอยู่ในรถปีนรถออกมา
เพราะว่ารถกำลังจะจมน้ำหนีตายอลละหมานครับ
ถนนขอนแก่นโพนทองครับในพื้นที่ร่องคำกาลสิน
ตำรวจและกู้ภัยก็เร่งไปช่วยเหลือ
มีกระบะตกข้างทางแล้วมีคนเจ็บสองคน
คนแรกเป็นผู้ชายอาการแน่นหน้าอกปวดหัวเข่า

คนที่สองมีแผลฉีกขาดนิ้วมือด้านขวาก็ส่งโรงพยาบาล
ส่วนกระบะคันสีขาวก็คือคันที่ตกจ๋อมจมลงไปในน้ำเนี่ยนะฮะ
มีคนขับบาดเจ็บมีแผลถลอกครับ คือคันนี้
สอบถามคนขับกระบะขาวคันที่ตกลงไปในคลอง
บอกว่าขับมาจากร่องคำจะกลับบ้านที่กรรมลาสัยกาลสิ
ห่างจากจุดนี้อีกสามกิโลถึงบ้านครับ
รถคู่กรณีขับมาชนท้ายอย่างแรง
จนรถเขาเนี่ยไปชนกับราวสะพานแล้วพุ่งร่วงตกลงไปในน้ำ นี่นะครับ
ตอนนั้นพยายามรีบปีนออกจากรถแล้วก็แจ้งขอความช่วยเหลือ
รถกระบะโอ้โหเหมือนในละครเลยคุณขวัญคุณผู้ชม ค่ะ
ตัวเองพยายามปีนออกมาแล้วก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาบนฝั่ง
ตามองลงไปในน้ำเห็นรถตัวเองเนี่ยนะฮะลองดูภาพรถที่จมน้ำหน่อย
เขาบอกว่าภาพตอนนั้นคือรถของเขาค่อยจมค่อยจมค่อยจม
จังหวะนี้คือจนรถจมเกือบมิดคันนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเดี๋ยวเชิญทุกคนมาสอบปากคำ

ย้ำนะครับช่วงนี้หยุดยาวนะเดี๋ยววันจันทร์ก็หยุดชดเชยด้วยใช่ไหมครับ
เดินทางไปไหนก็ตามแต่ไม่ประมาทดีที่สุดเพื่อความปลอดภัยนะครับ